ไปดูบันทึกภาพนะคะจากกล้องหน้ารถ
เป็นภาพที่ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
และเธอบอกว่ามีรถกระบะมาชนท้าย
ตัวเธอเนี่ยกลิ้งกลิ้งเข้าไปที่ใต้ท้องรถกระบะซึ่งจอดอยู่ข้างทาง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สามธันวาคม
แต่นับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรับผิดชอบค่าใช้จ่าย

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ก่อนค่ะ
หนูหนูใจเย็นลูกอย่าเพิ่งขยับ
บอกมีคนไข้เจ็บหนักเลยเรียก

เอ้ยปิดประตู
ไอ้ ปิดประตูหน่อย แล้วเรียนรถ

นี่เป็นเหตุการณ์ในช่วงวันที่เกิดเหตุนะคะ
ชนแบบนี้เลยชนแรงนะคะ
แล้วตัวเธอก็กลิ้งไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะ

เช้าสามธันวาคมที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องหน้ารถซึ่งจอดอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ
แต่หันไปเห็นเหตุการณ์พอดี
คือผู้หญิงรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์
ถูกชนจนล้มทั้งคนทั้งรถ

เด็นไปอยู่ใต้ท้องรถซึ่งจอดอยู่

คนเห็นเหตุการณ์และเข้ามาช่วยไว้ได้ทันพอดี

บอกว่าขอร้องทุกข์ถูกรถยนต์ชนท้าย

ออกมาจากซอยเสนานิคมหนึ่งซอยยี่สิบ

ก่อนจะถึงปากซอยมีรถยนต์ขับมา

ตัวเธอกระเด็นไปอยู่ใต้ท้องรถ
เธอบอกว่าที่บริเวณศีรษะของเธอปูดเลยนะคะ
แล้วบาดแผลก็มีบาดแผลถลอกอื่นตามร่างกายด้วย

คนชนลงจากรถมาขอโทษ

เกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
กู้ภัยก็เลยพาตัวส่งโรงพยาบาลใกล้

ทางประกันของคู่กรณีติดต่อมาเลยค่ะ

เพราะยังสรุปไม่ได้ว่าใครถูกใครผิด
สำรองค่ารักษาพยาบาลไปก่อน
แต่เธอบอกว่าไม่มีเงินงั้นไม่เป็นไร
หัวที่ปูดปูดมาเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บอะไรนัก

กลัวว่าจะเกิดเลือดข้างในสมองค่ะ
ตอนนั้นทางประกันติดต่อให้ไปพบร้อยเวรที่สอนอ
เพื่อสรุปสาเหตุจะได้เคลมให้นะคะ
แต่เธอบอกว่าเธอไปไม่ไหวมันบาดเจ็บค่ะ
วันต่อมาเธอก็เลยมันดีขึ้น

เพื่อที่จะไปแจ้งความไปพบกับพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนบอกว่ารับแจ้งความไม่ได้
เพราะคู่กรณีมาแจ้งความไว้แล้ว
บอกอ้าวทำอย่างนั้นได้ยังไงทำไมไม่มาพร้อมกัน
เธอบอกว่าเธอถูกชนในฐานะเจ้าทุกข์
เอ๊ะแบบนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า

แต่ทีนี้อยากให้อีกฝั่งออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ
นางสาววีระวีระรัฐเกิดเงิน
เจ้าของกล้องหน้ารถและเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังซ้ำบอกว่าเป็นไปตามที่ผู้บาดเจ็บเขาโพสต์ไว้นั่นแหละ
คือในที่เกิดเหตุชายคนที่ขับรถเก๋งบอกว่าจะชดใช้ให้
แต่พอประกันมาท่าทีเปลี่ยนไปเธอสงสารค่ะสงสารคนเจ็บ
เพราะพูดคุยกันเธอบอกว่าก็ต้องเลี้ยงลูกไว้เก้าเดือน
และที่รู้ก็คือจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รักษาเลยนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าคนขับรถเก่งคู่กรณีอย่างน้อยออกมารับผิดชอบหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้เรารออยู่นะคะข้อมูลจากฝั่งคู่กรณี
ที่ขับรถเก๋งมาชนท้ายรถจักรยานยนต์คันนี้จะว่ายังไง

ค่ะ อะไรเงี้ยมันสามารถคุยกันได้มันไม่ได้เพราะว่า
ปกติคือถ้าแบบความมนุษยธรรมเบื้องต้นน่ะนะ
คือมันต้องรักษากันก่อนแล้วไอ้เรื่องสินหมายค่าอะไร
มันสามารถคุยกันได้มันไม่ได้ถึงขนาดว่าแขนหักขาหักหรือว่าตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ก็คือก็คือสงสารเขาแหละหลักเลยเพราะเขาก็เป็นแม่ค้าขายของนะ
ที่คุยกับเขานะรู้ว่าเขาขายของหาเลี้ยงลูกเก้าเดือน ประมาณเนี้ย
ก็เลยเอยสงสารเขาแต่จริงแล้วไม่น่าไม่น่าจะไอ้เนี่ย
คือตอนณวันนี้น้องเขาก็ยังไม่ได้รับการรักษา
อย่างน้อยก็ติดต่อกลับมาถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการประกันอะไรสักอย่างหนึ่ง
จะล่าช้าไหมหรือยังไงก็ชี้แจงได้ ใช่ค่ะ